ย

ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า

นี่นายก็รู้ว่ามันหลอกลวงนายยังจะเชื่อมันอีกเหรอ?

นี่ เอ้า เฮ้ย

เหรอ โอ้ยเพิ่นบ่แม่นพระ

งวดนี้ตรงๆ เป๊ะๆเลย

เพิ่นว่าคันบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อ

นั่น
เห็นบ่เสื้ออะไรยังบาดนี่

ลมพัดจังไดอยู่ในห้องหน้าต่างก็ปิด

อย่าบอกนะครับว่าฝีฝีมือของ น้องจุ

น้องจุกนี่พี่ต่อนะ
ถ้าจะมาเนี่ยขอให้มาแค่นี้

โจรไม่อยากเจอ โอ้ยน้องโจ โอ้ย
พี่แทน ตกใจหมดเลยแทน
นี่ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ย

เนี่ย เอ้า แล้วหนูนิดจะมาทำงานแล้วเหรอ ค่ะ

ปกติเนี่ยพี่แทนชอบนอนที่สำนักงาน
แล้วทำไมวันนี้ถึงมากับนิดได้อะ

มาส่งมาแซวอะไรไปไปไปไปพี่พงษ์กลับไปทำงานได้แล้วไป
ใช่ค่ะ นี่หยุดไปตั้งหลายวันนะ
งานกองเยอะมากเลย

แล้วส่วนเรื่องงานหนูไม่ต้องกังวลนะ
เดี๋ยวลุงจะช่วยฝากเพื่อนให้

หนูก็จะไปทำงานที่สำนักข่าวอื่น

ว่าตอนที่หนูนิดถูกขังอยู่ในถังน้ำแข็ง

หนูก็ได้ยินเสียงของใครบางคน

แต่หนูนิดก็ยังจำเสียงของพ่อได้

กับลุงเป็นเพื่อนสนิทของพ่อไม่ใช่เหรอคะ

ทำไมจะต้องมาไล่หนูนิดออกด้วย

คือลุงไม่อยากให้หนูนิดเนี่ย

ลุงเสียใจกับเรื่องของพ่อหนูมามากพอแล้ว

ทำไมเราถึงไม่ทำให้เรื่องนี้มันถูกต้องล่ะคะลุง

อาจจะรอให้ลุงมาช่วยเหลืออยู่ก็ได้นะคะ

ซอเห็นความมุ่งมั่นของหนูนิดนะ
ซอจะไม่ขัดขวางอะไรหนูนิด

มันก็เป็นการลบล้างปมในใจของเราสองคนด้วยนะ
ที่วันนั้นเราปล่อยให้สมชายหายไปอย่างไม่ยุติธรรม

อย่างนั้นเราสามคน
มาช่วยคืนความยุติธรรม

ขอบคุณนะคะซอ โอ้ย
พี่แทนเอาปืนออกมาเล่นแบบเนี้ย

แกจะบ้าหรือเปล่าเป็นประชาชนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
มันจะพกปืนได้ยังไงมันผิดกฎหมายน่ะ

ตอนพี่แทนถือปืนเนี่ย

ไหมหนูนิด เออก็ กระเทยใช่ไหมล่ะ

อืมไอตัวนี้เหรอ
ที่ทำให้เองถูกหวยติดติดกันตั้งหลายงวดอะ

นี่ถือต่อกันหลายๆงวด
ถ้าเบิ่งเดือนหน้าก็แล้วกันว่ามันสิถือบ่
ตอนแรกข่อยก็ว่าสิใส่กล่องเก็บไว้ออฟฟิศนั่นแหละ

ที่น้องต่อได้ยินเสียงกุกกุกกักกักตอนกลางคืนเนี่ยก็
ก็คือเสียงน้องจุกของไอ้พงษ์เหรอ ยังไงเหรอต่อ คืน
นั้น โอ้ยไม่ไหวแล้วงีบสักหน่อย

อืมอย่ายุ่งคนจะนอนง่วง

โดนเล่นแล้วแน่เลย โอ้ไปกัน

ไอ้ต่อไอ้ไอ้ที่แกเห็นที่แกได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นโจรไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะดูนี้ ไม่ใช่โจร ถ้าเกิดมันเป็นโจรจริงๆอะ
ไม่ขนของออกมาหมดหรือไง บ่ต้องย่านดอกครับ
มีน้องจุกอยู่ทั้งคนนี่นะโจรผู้ร้ายบ่มีไผกล้ามา
นะพี่พงษ์ถ้ามันดีขนาดเนี้ยไม่ต้องมีตำรวจแล้วมั้ง
หมู่เจ้าฮู้บ่กุมารทองซุมนี้เนี่ย
น่าสงสารปานใดตายไปก็บ่ได้ผุดบ่ได้เกิด

ถ้าเป็นแบบที่ไอ้แย้พูดก็น่าสงสารนะไอ้พงษ์
คิดดูสิ คนเรานะถูกขังคุกใช่ไหมยังทรมานเลยอะ
แต่ว่านี่โดนขังจิตวิญญาณอะ น่าจะทรมานมากเลยอะ

เนี่ยบ่ได้เฮ็ดมาจากศพเด็ก
จุกของข่อยน่ะเฮ็ดจากดวงวิญญาณที่อุบัติ

ซึ่งไม้เหล่านี้มีความขลังในตัว
พ่อครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาเฮ็ดพิธี

ทำมาปลุกเสกทำยาเสน่ห์สุดท้
แล้วก็หลอกลวงผู้บริโภคอยู่

แต่มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นข่าวมาแล้วนะ

ตอนนั้นพวกจอมขมังเวทจากต่างประเทศ
มันเอาซากทารกมาทำกุมารทอง
ยัดใส่กล่องเก็บไว้ในโรงแรม

ได้ยินเสียงโหยหวนออกมาจากห้อง

ก็เจอกุมารทองยัดอยู่ในกล่อง
เตรียมเอากลับไปบูชาที่ต่างประเทศ
แล้วพอไปไว้ที่โรงพัก
พวกตำรวจก็ได้ยินเสียงเด็กร้องทุกคืน
จนหลอนกันไปทั้งโรงพักแล้ว

จุกเอ้ยมีคนอยากพ้อซะแล้วจุกเอ้ย

แค่รูปแกะสลักกลัวอะไร สนับ
สนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า
เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้
ไอ้พวกที่มันขโมยศพเด็กไปเพื่ออะไร
หรือว่ามีคนเอาศพเด็กน้อยอะ

สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาว
สารพัดคราบหนักจัดการง่าย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง

พี่พี่ โอ้ย

อะ เออยังเช้าอยู่เลยหรือว่ายังไม่สั่ง

โอ้น่าจะเป็นฝันลายนิดนึง

อุ้ย ได้เลขเด็ดอยู่แล้วเชียว

ที่เก็บจากภาษาวัดนั่นติ ได้ยินคนเขาลือว่าอีหลีเด้ว่ามีคนน่ะขโมยศพเด็กน้อยอะ

ในเรื่องเป็นยังไงเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ

ศพเด็กหาย โอ๊ย นี่กูเรื่องอะไร
เรื่องนี้ต่อมันทำลงสกู๊ปเพจไปแล้วค่ะ แล้วไม่ตามต่อเหรอฮะ ก็
เรื่องนี้มันถึงตำรวจแล้ว เดี๋ยวมีอะไรขึ้นมาตำรวจเขาอัปเดตเอง เธอนี่ก็แค่ทำ
ข่าวตามสคริปต์สินะน่าเราถึงไม่เอ๊ะอะอะ
กับเขาบ้างเลย เออ หนูนิดว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันดีกว่านะคะ

แค่กำลังพูดถึงหลักการของการเป็นนักข่าวที่ต้องมีความช่างสงสัยอะไรบ้าง
ไม่ใช่แค่ทำข่าวตามที่เขารายงานมา
มันจะต้องมีจิตวิญญาณจิตวิญญาณของนักข่าวรู้จักบ้างไหม
และจิตวิญญาณความสงสัยของนักข่าวเนี่ยมันเป็นยังไงคะซอ
เรื่องนี้นะฉันว่ามันจะต้องทำงานกันเป็นกระบวนการ

พ่อแม่ของเด็กก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ไอ้พวกที่มันขโมยศพเด็กไปเพื่ออะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หรือว่ามีคนเอาศพเด็กน้อยอะ ไปเฮ็ดกุมารทอง
โอ๊ย งมงายอีกแล้วไอ้พงษ์
แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะตอนนี้คนเขาลือกันทั่วตลาดแล้วนะ

แหมโยนมาให้กูแล้วเนาะมึงเนาะมึงคือว่าไปเองอ่า
หรือว่ามึงย้าน
คือประหยัดก็ไปตัวให้แทน
ถ้าจะไปเนี่ยช่วยพาแม่เน็ตไอดอลนักข่าวคนนี้ไปด้วยนะจ๊ะ
ก็ไม่เชื่อไม่งมงาย

อ๋ออ๋อแต่ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปก็ได้นะจ๊ะ
เรื่องแค่นี้เองอะไม่กลัวหรอกจ้ะ

ทำไมมันปวดหลังปวดคออย่างนี้วะเนี่ย
หลุมไหนวะเนี่ย หืม เหม็น โคตรเหม็นเลย
บ่นเหลือเกินฮะ ก็บอกแล้วให้รอในรถ

เฮ็ดหยัง ยังผีมาบ่?
สรุปน้าเป็นสัปเหร่อเหรอครับ แมน ทำเราตกใจซะหัวใจแทบวาย
เป็นสับเปลือแล้วทำไมขี้ตกใจขนาดเนี้ย
ก็บ่ได้อยากสิเป็นดอก มันบ่มีหยังทำ

พอจะรู้เรื่องศพเด็กที่หายไปไหม?

ไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ กลับเถอะ อ้าย
รู้แค่นี้เฮ้ยจริงๆก็ไม่อยากกลับเลยนะจริงๆก็อยากรู้มากกว่านี้แหละ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งเด้ ที่ข่อยยังบ่ได้บอกไผ
เรื่องอะไรก็เล่ามาสิ คืนนั้นเวลาตีสาม
ข้อยได้ยินเสียงไผก็บ่ฮู้ แต่ก็ตัดสินใจออกไปดู
ข้อยเห็นคนอุ้มหยังก็บ่ฮู้ออกมาจากปราสาทแล้วก็แล่นรถออกไป
ข้อยก็บ่ได้แจ้งความดอก เพราะว่าเห็นมันออกมาจากปราสาท
ก็เลยบ่ได้คิดหยัง จนมีพ่อแม่เด็กมาเยี่ยมศพหั่นละ
ถึงได้ฮู้ว่าต้องเป็นคืนหั้นละที่ศพหาย
เอาแล้วทำไมไม่ไปแจ้งความหรืออย่างน้อยไปบอกว่า มันมีคนทำตัวน่าสงสัย
ข่อยอยู่พี้คนเดียว คันมันฮู้ว่าข่อยไปแจ้งความ
มันก็สิมาฆ่าปาดคอข่อย สิให้ทำจังได
คนพวกนี้บ่แม่นคนธรรมดาเด้ ยังไง
นั่งเงียบน่าเครียดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย หรือว่ามันถูกของ
ทำไร ว้าย ตกใจหมดเลยมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง งานการไม่มีทำยังไง
พวกเรากำลังสังเกตอาการของพี่แทนอยู่นะคะ
เป็นไร พี่แทนไปสืบเรื่องศพเด็กที่วัดมาครับ
กลับมาก็ไม่พูดไม่จากับใคร พวกเราก็เลยสงสัยว่า
น่าจะถูกผีเข้าอะค่ะ

ทำงาน ขอโทษนะคะลุงเกิด
ทำงาน

แล้วที่ไอเห็นมึงดิ้นปวดปวดปวดปวด

มึงเห็นอย่างกูอายมึงเด้

ขนาดไม่ได้ปลูกเสกยังดิ้นขนาดนี้เลย

เวนดี้ก็คิดว่าพี่เกิดเนี่ยมีของดีซะแล้วอีก

ผีเห็นก็วิ่งหนีจ้า

เมื่อกี้ที่มานั่งบ่นพึมพำพึมพำคนเดียวนี่

สงสัยว่าศพเด็กที่หายไปจะถูกเอา

เรื่องของกุมารน่ะเป็นเรื่องของปลายเหตุค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาหาสาเหตุของต้นเหตุกันก่อน

มันมีพิธีการสิโกเด็ก

คือการทำบุญให้กับเด็กที่ถูกทำแท้ง

และส่วนมากคนที่มาร่วมพิธีเนี่ย

และถ้ามีการทำพิธีเนี้ยก็เท่ากับว่ามีการทำแท้งเกิดขึ้น
ถึงแม้ว่าการทำแท้งในปัจจุบันนะมันจะถูกกฎหมายแล้ว
แต่จริงๆการทำแท้งเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อแม่เหมือนกันนะ
แล้วถ้ามีการซื้อขายศพเด็กจริง ๆ ก็จะมาจากเนี่ยแหละ พวกคลินิกเถื่อนพวกนี้แหละ

มีการทำกุมารทองเกิดขึ้นจริงๆ
มันก็ไม่น่าจะมีแค่ศพเดียวที่หายไป
แต่มันมีศพเด็กอื่นๆที่หายไปด้วยไง
และเด็กเหล่านั้นก็น่าจะถูกเอาไปทำกุมารทองด้วยก็ได้
เรื่องคลินิกเถื่อนเนี่ยหนูนิดก็ยังแอบสงสัยนะคะ
ในเมื่อมันมีกฎหมายการทำแท้งที่ถูกต้องแล้ว
ทำไมยังจะต้องไปคลินิกเถื่อนกันด้วยอะ

ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของอายุครรภ์หรือว่าต้องได้รับการปรึกษาจากแพทย์ก่อน เด็กที่ถูกทำแท้งมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เพราะว่า แม่ก็ต้องทำคลอดที่โรงพยาบาลปะ คือถ้าตามหลักไสยศาสตร์ที่สัปเหร่อเขาบอกมาเนี่ย

แล้วมันต้องเหมาะกับการทำกุมารทองมันถึงมีอิทธิฤทธิ์สูง
แล้วถ้าไอ้สัปเหร่อมันรู้ซะขนาดนี้

แบบนี้แสดงว่ามีคนเอาศพเด็กน้อยเนี่ย

เหมือนเหมือนเหมือนข่าวที่มันเกิดขึ้นเมื่อหลายๆปีที่แล้ว
ซ้อว่ามันต้องทำกันเป็นกระบวนการ

ผมว่าเลิกคุยกันเรื่องกุมารทองเหอะ

มันอยู่ไหนและทำไมมันถึงยังเปิดอยู่

งานเยอะมากเลย เออเออเออ

นี่ก็ได้ เวนดี้หนึ่งน้องต่อ จ้าแม่ เอาแม่โทรหาเฉยเฮ้ย
พี่เกิดอะ มีเรื่องต้องคุยกับเมีย ไอ้พงษ์ ถามกูมึงมาเคลียร์เรื่องหนากูก่อนได้ปะ
เอ้าไม่ได้เชื่อเราเป็นคนนี้เป็นคนท้ากับผมแต่แรกเลยนะ
กูเปียกเบิด สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่
ดีกับทุกคน แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาวสารพัดคราบหนักจัดการง่าย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
กูเป็นคนที่จะจับพวกมึงส่งตำรวจข้อหาขโมยศพเด็ก
สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอดไป
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เติมพลังให้รถของคุณ
เติมที่ปั๊มซัสโก้ Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ
แน่ใจนะคะว่ามางานนี้แล้วเราจะได้เบาะแสทำข่าวเพิ่ม จะรู้ได้ไงว่า
แม่ที่ทำแท้งมันเยอะแค่ไหนยิ่งกฎหมายเสรีเนี่ย
คนก็ต้องทำเยอะมากขึ้นป่ะ ทำไมต้องโทษแต่แม่
ถ้าพ่อมีความรับผิดชอบมากพอก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ปะคะ อืม
ริงๆบางทีพ่อนี่แหละเป็นคนจัดแจงให้ผู้หญิงต้องไปทำ
ผู้ชายไร้ความรับผิดชอบ ดูหน้าผู้หญิงพวกนั้นสิ น่าเศร้าจะตาย แต่
บางคนเขาอาจจะมีความจำเป็นก็ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่มาจัดพิธีแบบนี้ให้ลูกๆ
คงจะทำแล้วก็ปล่อยไปเลย แต่นี่น่าจะมีความจำเป็นจริงๆแหละหนูนิดว่านะ
ไม่มีความจำเป็นก็ก็ส่วนหนึ่งเว้นไว้ แต่หนูนี่ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีคู่รักที่เขา แค่รักสนุกแล้วก็พลาด
แล้วก็มาเอาออกโดยที่ไม่ต้องมานั่งแคร์ว่าจะทำได้กี่รอบ แต่ว่า ถ้าเด็กน้อยมันเกิดจากพ่อแม่ที่บ่มีคุณภาพ แล้วก็บ่มี
ชอบเด็กน้อยเกิดมา มันก็ต้องเป็นปัญหาของสังคมอยู่ดี ปัญหาโลกแตก เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอแล้วค่ะ หรือว่า
เขาอาจจะกลัวผีเด็กป่ะ เลยมาทำพิธีอะ
เด็กๆพวกนั้นน่ะเขาอาจจะแบบแค้นที่เขาถูกทำร้ายปะ

คันไม่เป็นอย่างบักต่อเว้าเนี่ย

วัดอยู่วัด
เสียงเบาหน่อยเข้างานดีกว่าไปไป อยู่ไว้
ตาธัมมา
ไปเป็นเทวดาเทิงฟ้าเด้อลูกเด้อ แม่ขอโทษเด้อลูก
คนเยอะแบบนี้ทุกปีเลยไหมคะหลวงพ่อ เยอะแต่งานแบบนี้มีเยอะแต่มันไม่ดีหรอก
คนทำแท้งไม่ลดลงเลย บาปหนักนะโยม
เมื่อถึงเวลาเองก็ต้องไปนะ

ทุกคนล้วนมีที่ไปทางนั้นแหละโยม ทำดีได้ไปสวรรค์ทำชั่วได้ไปนรก
เลือกเอาว่าจะไปทางไหน กรรมที่ตามมันจะเป็นตัวกำหนด
เอยหลวงพ่อครับ คือ หลวงพ่อพอจะมี ของดีกันผีหน่อยได้ไหมครับ?
ทำความดีให้มากโยม เดี๋ยวสักวันจะเป็นเกราะป้องกันตัวเอง
ยังจะขออีก ก็ไม่คิดหลวงพ่อพูดถึงใครอะ
แกไม่ได้ยินหรอตรงเนี้ย เนี่ยเราเนี่ย แกเหมือนโดนด่าอีกแล้วนะแก อืม ขนลุกเลย
ฉันไปถามน้องที่ทำแท้งมาแล้ว รู้แล้วว่าคลินิกอยู่ที่ไหน
งั้นพวกเราก็แจ้งความจับพวกมันเลยดีป่ะ
คือต่อสงสารเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไม่ได้ ถ้าเราแจ้งความไปตอนเนี้ย
เราก็สาวไปไม่ถึงกับผู้ที่ซื้อร่างเด็กดิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่าซื้อแล้วมันบอกว่ามีการซื้อขายศพเด็ก
ก็แค่อยากรู้ว่าร่างเด็กพวกนั้นหายไปไหนอะ
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยผมก็ไม่พูดไปก่อนให้เป็นข่าวลือหรอก
เราเป็นนักข่าวเราก็ต้องนำเสนอข่าวจริงไม่ใช่ข่าวลือถูกไหม
แล้ว เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
กระจายข่าวออกไป ว่ามีคนเอาศพแม่ยิงที่ตายทั้งกลมอะ
มาฝากไว้อยู่วัด ผมบ่กล้าดอกครับ
คันซุมมันฮู้ว่าผมตั๋ว มันก็สิมาฆ่าผมเด้ครับ

ก็แค่บอกว่า เราโดนหลอกมาอีกที
เราโดนหลอกมา หนึ่งที

ที ห้าไปเลย โอ้ยแต่ว่า
ป๊บเดียวนะเดี๋ยวคนก็ลืมไปทั่วเลยมั้ง เห็นด้วยนะไปงั้นเรากลับกันดีกว่าไป อย่าฟ้าว เรื่องซ้ำนี่ ซุ้มเจ้าบ่ต้องยุ่งดอก เดี๋ยวค่อยสิจัดการให้ อืมจังสี่ได้ไหมเนาะ ว่าแต่สิไปหาศพคนตายทั้งกลม
มาแต่ไส ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนั้นเดี๋ยวผมจัดการเองไปเรากลับเถอะ เดี๋ยว บักหำหันเดะ บ่เอากลับนำบ่ ยังอีกอะ หำใส่เอกก็บ่มีหยัง

มือรางวัลอย่างฉันทำไมจะไม่ไหว เธอนั่นแหละ ไปไล่จับ
อืม มายังอะ น้องต่อคิดว่า น่าจะกำลังมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาหรอ บักโทนี่ มึงอยู่ไสนี่
มาฮอดวัดแล้วเด้มึงฝ่าวมา เออ มึงอย่าลืมแสลงเด้อ เร็ว นายปาชา
ของจริงเด้นี่ มีการทำพิธีขอขมาในปราสาทน้ำ

เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้อะ เป็นห่วงกันอยู่แค่สองคน ฉันก็ไม่อยากอยู่คนเดียวเหมือนกันนะ ไม่ต้องก็ได้นะพี่ว่าหนูนิดอยู่นี่แหละที่นู่นมัน
ตรายเนี่ยเราก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดแล้วถ้าเกิดมีอะไร
ปุ๊บ ก็ค่อยมาช่วย โอเคค่ะ รับรองว่าหนูนิดจะไม่ดูให้ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว พี่เวนดี้

โร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา

หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Gen ใหม่ สไตล์เนี้ย ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง

กันเถอะพี่วันดีปะ ต่อแกจัดการในบ้าน
พี่แทนพี่แทนจะจัดการยังไงอะพี่แทน มึงมา โจรซัว มือนี่แหละเป็นมือดับแป้วของมึง กูนี่แหละใช่ทาสทหารกูนี่
มาแถวนี้บ้างไหม บ่เห็นนี่สิขันเห็นกูฟาดมันไปแล้วเนี่ย เอาจังไหนสิ เฮ้ย

มีมีมีผีผีขี่คอมันป้า ดูดิ ไม่มีอะไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะน้องต่อแต่แต่เมื่อกี้ต่อเห็นว่ามีผีขี่คอมันนะเจ๊ ตอนเนี้ยผีไม่น่า
กลัวเท่าโจรนะ แล้วเราจะเอาไงอะ เราต้องจับมัน

แล้วเราเป็นคนอะจะอยู่เฉยๆได้ยังไงวะ

จากการจับกุมโจรขโมยศพเด็กจากป่าช้าวัดบ้านสองหลุม
ก็สามารถนำร่างของเด็กที่หายไปคืนสู่พ่อแม่ได้
เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ
ขอบคุณทีมงานผู้สื่อข่าว ด็อกนิว ที่มาซอยลูกคอยในมือนี้ ที่ได้กลับคืนมา
กำลังนำศพเด็กไปขายในตลาดมืด
ให้กับผู้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการทำกุมารทองค่ะ
อีกทั้งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทีมข่าว Docs News ก็ได้ร่วมมือกับทางตำรวจค่ะ
เอาไว้เพื่อเตรียมส่งให้กับผู้รับซื้อ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนี้
ขึ้นอีกค่ะ เยี่ยมมากพวกเรา
ขอบใจนะจุก

หลุดออกจากคอเลยแล้วผมก็

คืนนั้นพี่เห็นน้องจุก
อืม แล้ว
ทำไมพี่ถึงทิ้งให้น้องต่ออยู่คนเดียวอะ
ก็ เห็นว่าน้องต่อสนิทกับไอ้จุกเห็นขอหวยอยู่ทุกวัน

แล้วอยู่ดีก็หายไปกับแสงสีขาว
สาธุ

แล้วเปียกที่จุกพูดถึงอะ
เป็นใครหรอ อ๋อ

ก็น่าจะเป็นศพเด็กที่หายไปหรือเปล่าคะ

จนจับไข้หัวโขนคืนนั้นนะ

ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ

ผมไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น

มันก็คงจะเป็นแค่ปฏิกิริยาของร่างกายเท่านั้น

ถูกต้อง ไม่ได้กลัว
เอ้าเป็นอีหยังบักน่ะคือนั่งเศร้าแท้บักต่อ เสียใจ
น้องจุกนะน้องจุกแทนที่ก่อนจะไปจะให้หวยหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ ทำงานแล้ว
น้องโซ่จะรวยแล้วว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวรวย
หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ

ถ้าเด็กน้อยมันเกิดจากพ่อแม่ที่บ่มีคุณภาพ

เด็กน้อยเกิดมามันก็ต้องเป็นปัญหาของสังคมอยู่ดี
รวยแล้วเว้ย

ผมคิดว่าสลากของหนองไส้เขานี่เป็นของผมครับ

มันปลิวออกจากกางเกงอะ เห็นไหม
เอาลอตเตอรี่ของต่อคืนมา
จังไดผมก็ยืนยันว่าสลากใบนั้นเป็นของผมอีหลีครับเพราะว่าสิเกิดหยังเกิดผมสิต่อสู้ให้ถึงที่สุดครับ ผมก็ยืนยันเหมือนกันครับ ว่าสลากใบนั้นเป็นของผม และ
ผมก็จะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกันครับ เก่งมากลูก วิธีกรรมการจัด
จุกจุกขยับไปอีก เนี่ยเนี่ยยังยังอีกยังยังไม่คัดอีก ยังนู่นอ่อน มึงก็รีบ ไม่

วิธีกรรมการศำส๑๙๑๘
ได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคยรถ

ธอเป็นหลักเลยรู้ไหม
จะได้ใจหรือเปล่า
ได้หมดข่าวอะไร

รักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม
จะได้ใจหรือเปล่า
ยังยังจะได้ใจกัน